มอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์หายกันแทบทุกวีทุกวัน

ที่โดนขโมยนั้นขโมยเอารถมอเตอร์ไซค์ไป
นี่ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับ
ตรงนี้เนี่ยคือบริเวณหน้าหอพักแห่งหนึ่งในซอยรังสิตนครนายก สามสิบสาม ซอยหนึ่ง
ก็เจอกับผู้ชายคนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเดินวนเวียนไปวนเวียนมา
อยู่บริเวณหน้าหอพักประมาณสักสี่รอบได้ทำไมถึงทำแบบนั้น
ดูจังหวะดูคนไงพอไม่มีคนปุ๊บนะ ก่อเหตุเลยนี่เดินกลับไปแล้ว
ไปขโมยรถจักรยานยนต์ทำยังไงอะก็เข็นออกมาเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะครับ
ว่าผู้ชายคนนี้เขาเข็นรถมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วเห็นไหม
ค่อยเข็นค่อยเข็นออกมา จากนั้นก็โอ้โหเรียบร้อย
สีแดงดำทะเบียนเจ็ดกไก่ลจุฬาสามห้าหนึ่งหนึ่งกทมครับ
เจ้าของรถก็คือนายพงศกรทึนรถนะครับอายุ ยี่สิบสอง ปี
เขาเล่าว่าปกติแล้วเนี่ยตัวเขาเองจะจอดรถจักรยานยนต์ไว้
บริเวณนั้นเป็นประจำเป็นเดือนแล้วจอดแถวนั้นนะครับ
แล้วก็จะล็อกคอแล้วก็มีการติดตั้งสัญญาการขโมยเอาไว้ด้วย
ทำอย่างนี้เป็นประจำคือเรียกได้ว่า ทำทุกอย่างแล้วจริง
ป้องกันแล้วแต่ก็ยังไม่พ้นมือโจร ครับ
แล้วก็คืนวันเกิดเหตุช่วงเวลาสักเที่ยงคืน
เพื่อนของตัวเขาเองออกไปซื้อของแล้วก็บอกว่า
ยังเห็นรถจักรยานยนต์ของนายพงศกรจอดอยู่ตรงที่เดิม อ่า
จนมาช่วงเช้าเวลาสักเก้าโมงครึ่งตัวเขานะเจ้าของรถนะ
ก็ออกมาพบว่ารถจักรยานยนต์ของเขาหายไป รีบเลย
ไปแจ้งความเอาไว้กับพนักงานสอบสวนสภประตูน้ำจุลาลงกรณ์เพื่อให้ช่วย
ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีทางกฎหมายหน่อยแล้วก็ช่วยตามรถให้ได้ถ้าเป็นไปได้นะ
อืมน่าจะต้องจับให้ได้แหละนะคะเพราะว่าก็มีกล้องวงจรปิดอยู่
ก็หวังว่าคงจะเป็นหลักฐานที่ตามจับตัวได้ก็เพิ่มความระมัดระวังในส่วนของคนที่มีมอเตอร์ไซค์นะคะ
คิดว่าระวังแล้วก็ต้องระวังให้มากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็ฝากเจ้าหน้าที่กันด้วย